ลุ้นบอลโลกพร้อมลุ้นโชคกับไทยรัฐ
รวมมูลค่า สามสิบสอง ล้านบาท

ช่องทางที่ หนึ่ง ทายผลผ่านไปรษณียบัตร
พียงทายว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน

ช่องทางที่ สอง ทายผลผ่านเว็บไซต์

ห้าร้อยสิบเอ็ด ห้ามพลาดโชคจัดหนักแบบนี้